พาไปจังหวัดกาญจนบุรีไปดูกันค่ะกัญชาด่างอ่า
กัญชาด่างก็มีนะคะนี่จะบอกว่ามีคนเสนอซื้อต้นละสองล้าน
ขายไหมไม่ขายไม่ได้หญิงอะไรหรอกนะคะเพราะว่าเรื่องของพรบยาเสพติดให้โทษเนี่ย
กัญชาตอนนี้ยังค้าขายแบบตามอำเภอใจไม่ได้นะคะไม่ได้ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องค่ะ
เราพาไปที่วิสาหกิจชุมชนที่จังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้นะคะเป็นวิสาหกิจชุมชนเกษตร
วิถีท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพบ้านวังเย็นกาญจนบุรีนี้เขาไปตัดกัน
คือเขาปลูกหลายต้นค่ะปลูกหลายต้นแต่มีต้นเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นกัญชาด่างนะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ร่วมกันเก็บต้นกัญชาแล้วก็ชิ้นส่วนพวกดอกกัญชาต่าง
เขามีวงรอบใช่ไหมวงรอบในการปลูกครั้งที่หนึ่งเพื่อนำส่งให้กระทรวงสาธารณสุข
แล้วจะบอกว่าถือเป็นครั้งแรกในการเก็บช่อดอกกัญชาของจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะคะ
คุณสมานเรืองวุฒนาพืชคนที่ดูแลโรงเรือนเพาะปลูกกัญชาตรงนี้บอกว่า
คือทางจังหวัดปลูกกัญชาในวิสาหกิจชุมชนทั้งหมดแปดแห่งด้วยกัน
แปดแห่งเนี่ยรวมแล้วต้นกัญชาก็จะมีสักประมาณสี่ร้อยต้น
ต้นเดียวเท่านั้นก็เลยคาดว่านี่แหละผลพวงมาจากอะไรรู้ไหมกัญชาด่าง
ยีนของมันมีการเขาเรียกว่าอะไรอะยีนของมันเป็นยีนด้อยนะคะ
ก็ยินด้อยมันแสดงอาการออกมามันก็เลยทำให้เห็นรอยด่าง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเอาเมล็ดเหรอเขาปลูกด้วยเมล็ดเหรอคะ
เอาเมล็ดเนี่ยไปขยายพันธุ์ต่อไปเพาะพันธุ์ต่อเผื่อจะได้
แต่การปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยมันจะกลายพันธุ์นะมันจะกลายพันธุ์มากกว่าการตอนกิ่ง
ถูกไหมคะ คุณสมานบอกว่า พอมีคนรู้ข่าวนี้โอ้โห คนแห่แหนมาเลย
สนใจเสนอให้ราคาสูงถึงสองล้านบาทแต่ไม่ขายไม่ขาย
ไม่ใช่ว่าจะหญิงหรืออะไรนะมันขายไม่ได้ไม่ได้หรอกค่ะ
ตามพรบเรื่องของยาเสพติดให้โทษเนี่ยตอนนี้มันเป็นข้อบังคับของหน่วยงานราชการนะคะ
สำหรับผลผลิตกัญชาในรอบนี้นะคะอยู่ในเกณฑ์ดีไหมดีมากด้วยค่ะ
มีกิ่งใบที่สมบูรณ์แล้วก็มีสารสำคัญสูงสุดเลยนะคะ
คาดว่าน่าจะให้ช่อดอกกัญชาสดน้ำหนักรวมสักประมาณ ถึงสองร้อยกิโลกรัมเลย
มูลค่ากว่าสองล้านบาทนี่ขนาดว่าดอกมันนะสองร้อยกิโลกรัมตั้ง
ต้องสองร้อยกิโลกรัมเนี่ยถึงจะได้สองล้านแต่กัญชาด่างต้นเดียว
มีคนให้ตั้งสองล้านเลยนะคะไปขยายพันธุ์ถ้าได้นี่เพิ่มนี่ดีใจด้วยเลยนะ